รู้จักปลาจาระเม็ดใช่ไหมพี่ทำกับข้าว อ่ารู้จัก
ปลาจาระเม็ดทอดเนี่ยอร่อยเคยทานใช่ไหม
นึ่งก็อร่อย นึ่งก็อร่อยแต่ผู้หญิงคนนี้บอกไม่กล้ากินหรอก
เจอแบบนี้ ไม่กล้ากินค่ะจำได้ไหมคะเหตุการณ์เรือรั่ว ทำไมอะ
เรือน้ำมันรั่วที่ระยองอะนี่ค่ะไปซื้อปลาจาระเม็ดจากอำเภอแกลงที่จังหวัดระยอง
ก็เลยเอ๊ะคิดย้อนกลับไปเฮ้ยรู้ว่าปลาตัวนี้ มันไปโดนคราบน้ำมัน
ปกติเหงือกต้องสีอะไรคะ ต้องต้องแดงดิต้องแดงต้องชมพูอะ
แต่นี่สีดำอะพี่เบิร์ตก็เลยคิดว่านี่ ไม่ค่ะ โครนป่ะโครนป่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นคราบน้ำมัน ใช่นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เธอก็เลยเอามาโพสต์แบบนี้นะคะทีนี้เอ่อเธอบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เห็นไหมพยายามเอาเหงือกมันออกมาอื่นเนี่ยเห็นชัดเลยอะ ก็ดำจริง
ก็เลยไม่กล้าทำต่อนะคะไม่กล้าทำอาหารกินถ่ายรูปไว้
แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะนะคะ
ไปถามแม่ค้าขายปลาแกบอกว่าไปเอาปลาสดเนี่ยมาจากแพร่ปลา
ปากน้ำระยอง ตลาดขายปลาขนาดใหญ่ อืม
ไม่คิดว่ามันจะมีคราบน้ำมันติดปนเปื้อนมาแบบนี้ด้วย ทีนี้ประมงพื้นบ้านของบางกะเชอหาดแม่รำพึงที่ระยองนะคะ
บอกว่าพฤติกรรมของปลาจาระเม็ดเนี่ยก็คือมันจะออกไปหากิน
ห่างจากชายฝั่งทะเลไปสักประมาณสามสิบไมล์ทะเลกรณีที่ไปพบคราบดำที่เหงือกแบบเนี้ย
อาจจะเป็นไปได้ว่ามันกลืนกินคราบน้ำมันเข้าไปเดี๋ยวต้องเอาซากปลาตัวนี้ไปพิสูจน์
ทางวิชาการให้แน่ชัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอันนี้นี่นี่
เรามีภาพให้ดูนะคะเทียบกับแบบปกตินะ นี่ขวามือที่มันเป็นปกตินะ
ใช่นะคะนี่คือถ้าเกิดแสงสว่างมากกว่านี้ก็จะเห็นชัดเลยว่ามันคือแดงนะ
เหงือกมันจะแดงค่ะตอนนี้คุณผู้ชมประมงจังหวัดระยองได้นำซากปลาจาระเม็ดของคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบแล้วแล้วก็เตรียมประสานแพร่ปลาตลาดขายปลาในพื้นที่
หมั่นตรวจสอบสัตว์ทะเลที่นำมาขายว่ามีคราบน้ำมันปนเปื้อนมาด้วยหรือเปล่า
เพราะจะได้ไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคนะคะนี่ค่ะนี่นี่ใส่ถุงแบบนี้นะคะ